คุณผู้ชมครับกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับมีคนร้ายย่องเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่จังหวัดแพร่
ในบ้านมีผู้หญิงอยู่กันสองคนนะครับเป็นแม่กับลูกบุญธรรม
คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยตื่นมาเจอคนร้ายพอดี คนร้ายเลยใช้มีดเนี่ยแทง
จนแม่เนี่ยเสียชีวิตลูกนี่เจ็บสาหัสอยู่นะครับ
โอ้โหดูสิน่าสงสารมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลแม่หลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
วันนี้ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยนี่นะฮะหลังได้รับแจ้งนะครับเมื่อช่วงเช้า
ชั้นล่างของบ้านนะครับมีนางสาวกัญญาวีหรือว่าน้องมิมิอายุสิบเก้าปีนะครับ
บาดเจ็บสาหัสอยู่ถูกแทงเนี่ยเข้าราวนมข้างซ้ายแล้วก็ที่ท้องด้านซ้ายนะครับ
บาดเจ็บสาหัส ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วน บันไดทางขึ้นเนี่ยนะฮะ
พอขึ้นไปแล้วไปเจอชั้นสองเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยมีรอยเลือดหยดไปตามทาง
จนไปถึงห้องนอนของ คนที่เจ็บสาหัส พอไปดูในห้องนอน
เจอนางสาวชนชนกดวงในอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นแม่บุญธรรมของน้องมิมินะฮะมีแผลถูกแทงตามลำตัวเหมือนกัน
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอยู่ที่ข้างเตียงนอนในห้อง
ในห้องเนี่ยเจอปลอกมีดยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ลักษณะเป็นไม้แล้วก็พันด้วยสก๊อตเทปพันสายไฟแล้วก็พลาสติกใส
เป็นของคนร้ายนะฮะตกอยู่บนที่นอน ซึ่งก็มีเลือดกระจายเลยนะฮะ
บนที่นอนหน้าต่างบนหัวเตียงก็ถูกเปิดทิ้งเอาไว้
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจติดตามจนสืบสวน
พบว่าคือในท็อปนะฮะในท็อปหรือว่านายกริตธีเกลี้ยงดี
คนนี้ครับอายุยี่สิบเก้าปี มีศักดิ์เป็นหลานเขยของผู้ตาย
หลานเขยของเจ้าของบ้าน ในท็อปเนี่ยเป็นสามีของเม
เมย์คือพี่สาวของมิมิคนเจ็บ นี่ฮะตามแผนผังแบบนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนผู้ตายอะเป็นป้าของเมย์ แล้วก็มิมินะ
แต่ว่าเนื่องจากไม่มีลูกป้าก็เลยรับหลานเนี่ย
เลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม แบบนี้นะครับ อ่า
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วก็ขโมยรถกระบะอีซูซูสีแดง
โดยกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นนี่ฮะแสงไฟหน้ารถเนี่ยฮะ
ที่ขับออกไปหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นรถของนายจ้างของนายท็อปนะฮะนายจ้างบอกว่าตกใจมาก
เพราะว่าช่วงตีสี่มีตำรวจมาหาที่บ้าน
แล้วบอกว่าในท็อปเนี่ยไปแทงคนตาย เลยมาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าในท็อปมาขโมยรถกระบะของเขาขับออกไปด้วย
โดยเขาเพิ่งรับในท็อปมาทำงานขับรถให้ได้สองสามเดือน
รู้แค่ว่าในท็อปเป็นคนอำเภอเด่นชัย แต่ไม่ได้เช็คประวัติอย่างอื่นอย่างละเอียด
ส่วนพี่สาวของน้องมิมินะครับ

อันตรายแล้วนะครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะจากคำบอกเล่าของน้องสาวนะครับที่พอจะเล่าได้แล้วนะบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยช่วงกลางดึกน่าจะประมาณตีหนึ่ง กำลังนอนหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงกระปุกออมสินเนี่ยมันดังก็เลยตื่นขึ้นมาเห็นผู้ชายใส่กางเกงลายพรางมีไฟฉายเนี่ยคาดหัวอ่าแล้วก็ อยู่แถวนั้นแต่เธอบอกเธอไม่กล้าขยับตัวนะเพราะคิดว่าเป็นคนร้ายก็เลยแกล้งนอนต่ออ่าแกล้งนอนหลับตา
ขณะนั้นแม่บุญธรรมคือนางสาวกัญญวีได้ยินเสียงเหมือนกัน เออคงจะสงสัยว่าเอ๊ะเสียงอะไรอยู่ที่ห้องลูกสาวที่เป็นลูกบุญธรรมอะนะก็ เลยมาดูนะฮะว่าเออทำไมยังไม่หลับไม่นอนตีหนึ่งแล้ว พอเข้ามาในห้องจังหวะนั้นนั่นแหละ น้องมิมิเนี่ย เชื่อว่าคือถ้าเกิดแม่เข้ามาเนี่ยคนรค่ะ อืม้ายมันเห็นแน่ๆเพราะคนร้ายมันอยู่ในห้อง ค่ะอื
อกแม่ แต่ถูกในท็อปเนี่ย มาเอามือมาปิดปากเอาไว้แล้วแม่ก็เปิดประตูห้องเข้ามาพอดีในท็อปเนี่ยก็เลยใช้ไม้อะทีแรกคิดว่าเป็นไม้นะฮะ ตอนแรกไม้จะเอามาตีลูกนะฮะเอาไม้
ตรงเนี้ยมาตีนะครับ อ๋อแม่เนี่ยเอาไม้มาด้วย แม่คงจะถือไม้ติดมือมาด้วยพอเห็นในท็อปเนี่ยเอามือปิดปากลูกอยู่เนี่ยก็เลยใช้ไม้
เนี่ยตีในท็อปแต่ถูกในท็อปเนี่ยใช้มีดแทงสวนใส่ ทำให้เสียชีวิตนะฮะส่วนตัวน้องมิมิก็ถูกแทงเหมือนกันแต่เธอก็ฝืนนะฮะวิ่งหนีออกมาจากห้องแล้วก็ลงบันไดมา
มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านส่วนตัวในท็อปก็ฉวยจังหวะตรงนี้เนี่ยหลบหนีไป โดยคาดว่าตอนที่หลบหนีไป คงไม่ทันได้หยิบทรัพย์สินอะไรไปด้วย
มันมาถึงมันเขย่ากระป้วมสีนอกลุงสินแต่น้องหู้ละว่ามีคนมาน้องเลย
เป็น เมียของในท็อปนะฮะเมย์บอกว่าท็อปเนี่ยติดยาเสพติดเธอเลยขอเลิก แล้วก็แยกกันอยู่
ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนนะฮะห้าพฤษภาคม
จนช่วงสามทุ่มวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคือคืนวันก่อนเกิดเหตุ
ท็อปเนี่ยส่งข้อความมาหาเธอขู่จะมาเผาบ้าน
เธอก็พยายามติดต่อกลับไปโทรไปหาแต่ว่าในท็อปเนี่ยไม่รับสายเลย
หกโมงเช้าวันนี้ ท็อปเนี่ยติดต่อมาหา
บอกว่าเขาเนี่ยแทงป้าของเธอกับน้องสาวเธอไปแล้ว
เธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่ท็อปก็เงียบไม่ตอบ
ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะเธอก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าในท็อปเนี่ยจะย้อนมาฆ่าเธอ
เพราะในท็อปเนี่ยเคยขู่เอาไว้ แล้วเจ้านี่เขาได้ติดต่อมาก็เจ้าหลังจากก่อเหตุ
แล้ว ติดต่อมาตอนหกโมงก็เขาวางสายไปกำเดียวเจ้าตำรวจมาถึงบ้านพอดีนะเจ้า อืม แล้วเขาได้ได้อู้หยังกับเขาก็จะบอกเขามอบตัวหยังก็ แล้ว แล้วเขาว่าใดเจ้า บอกเจ้า เขาเขามอบตัวนะเจ้า เขาก็บอกอู้ไปอย่างนี้นะเจ้า แต่เขาเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำละ เจ้า
ล่าสุดนะฮะชุดสืบสวน ของตำรวจจังหวัดแพร่นะครับ
แล้วก็สพเด่นชัยด้วยนี่ฮะไล่ตามไปแล้วก็ไปเจอรถกระบะอิซูซูสีแดง
ที่ในท็อปขโมยของนายจ้างขับมาเมื่อคืนนี้
คันนี้นะครับจอดทิ้งอยู่ในสวนมะขามของชาวบ้าน
ที่บ้านสวนหลวงตะบนปงป่าหวายอำเภอเด่นชัย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยในท็อปนี่นอนอยู่ที่เปรย์ใต้กระท่อมนะฮะ ค่ะ
พอรู้ตัวว่าตำรวจมาเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าไปนะฮะ

แม่จะถึงจะได้ตัวอยู่แล้ว วิ่งหนีไปทันอีก
ค้นหลังรถกระบะเนี่ยเจอเสื้อยืดลาย
เสื้อยืดแขนยาวลายพรางทหารกางเกงช้างเปื้อนเลือดนะครับ
มีกระเป๋าสะพายหลังนี่กางเกงช้างนะฮะ
มีอุปกรณ์พวกน้ำอาหารเครื่องดื่มชูกำลังเปรย์สนามไฟฉายโทรศัพท์มือถือ
เชื่อว่าในท็อปเนี่ยน่าจะเตรียมหนีเข้าป่านั่นแหละ
นี่หนีเข้าไปนี่ไม่ทันเอาอะไรไปนะฮะตำรวจก็ตามมาก่อนก็เลยทิ้งสัมภาระแล้วก็หนีตัวเปล่าเข้าไปเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวนะฮะ ล่าสุดนะครับจากการตรวจสอบประวัติ
พบว่าในท็อปเคยต้องโทษคดีเรื่องของอาวุธปืนนะเอาปืนเนี่ยแล้วก็เครื่องกระสุนเนี่ย
ดัดแปลงใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ในท็อปเคยเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะครับ
ปลดประจำการมาแล้ว ก็เลยมีความช่ำชองในการใช้ชีวิตในป่า
กำลังไล่ล่ากดดันอยู่นะครับป่าแถวนั้นเป็นป่าชุมชนบ้านสวนหลวงนะฮะ
เชื่อว่าคงอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าไม่มีสัมภาระไม่มีอะไรติดตัวไป
แต่ในท็อปเนี่ยมีอาวุธนะ มูลเหตุคาดว่าในท็อปน่าจะแค้นที่ถูกญาติฝั่งเมียเนี่ย
ต่อว่าแล้วเมียก็ขอเลิกแต่ตัวเองเนี่ยติดยาเสพติด
ก็ขู่จะฆ่าเขาขู่จะเผาบ้านเขา แล้วก็เลยเนี่ยฮะบุกเข้ามาเมื่อคืนที่ผ่านมา